เป็นชาวสวนแหละพี่น้องอาชีพชาวสวนก็ตกผึ่งพาฝนผึ่งพาฟ้า
อยากจะให้ตกลงมาเติมน้ำที่อยู่ในบ่อให้มันเติมเต็มขึ้นมาหน่อย
วันนี้ก็คาดว่าจะมีหวังมีกำลังใจแล้วค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนจะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ฝนจะตกเทกระหน่ำลงมาหลายพื้นที่
โดยเฉพาะเช้านี้นะคะตกแถบอ่าวไทย
ครอบคลุมพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางรวมถึงอีสานตอนล่าง
กลุ่มฝนสีฟ้าตอนนี้ปกคลุมแถบจังหวัดตราดจันทบุรี
แล้วก็จะขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยนะคะแถบระยองแล้วก็จะตกหนักเลยในช่วงของเวลาบ่ายและค่ำ
แน่นอนค่ะว่าฝนจะตกเป็นหย่อมตกหนักบางแห่งตามพื้นที่สีชมพูที่คุณผู้ชมได้เห็น
ดูกันคร่าวจะได้คาดการณ์เอาไว้และเตรียมมือเตรียมตัวรับมือนะคะ
แล้วก็จะตกประมาณตอนกลางของพื้นที่มีจังหวัดใดบ้างดูกันให้ชัดเลยค่ะ
ภาคเหนือจะเป็นเหนือตอนล่างอย่างเช่นอุตรดิตถ์พิจิตรสุโขทัยเพชรบูรณ์พิษณุโลกตากและกำแพงเพชรนะคะ
ส่วนภาคอีสานก็เรียกได้ว่าได้รับผลกระทบทางอีสานตอนบนคือเลยรวมถึงชัยภูมิ
และยังมีจังหวัดนครราชศรีมาและแถบอีสานตอนล่างบ้างเล็กน้อยนะคะ
สำหรับภาคกลางแล้วแทบจะครอบคลุมทุกพื้นที่แต่ว่าจะหนักและเบาสลับกันไปค่ะ
ขึ้นอยู่กับปัจจัยคือความชื้นและความร้อนที่อยู่ในพื้นที่
ภาคตะวันออกทุกจังหวัดหนักหน่อยที่จังหวัดระยองค่ะ
ส่วนภาคใต้จะเป็นใต้ตอนบนแถบเพชรบุรีและประจวบคีรีขันนั่นเองนะคะ
นี่คือสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในช่วงของวันที่
สามส่วนพรุ่งนี้คาดการณ์เลยค่ะว่ากลุ่มฝนเนี่ยจะเคลื่อนย้ายไปทางด้านตะวันตก
เพราะฉะนั้นภาคเหนืออย่างจังหวัดสุโขทัยพิศนุโลกกำแพงเพชรตากเพชรบูรณ์พิจิตรเตรียมรับมือให้ดี
ส่วนภาคกลางนั้นได้รับผลกระทบที่จังหวัดอุทัยธานีสุพรรณบุรีราชบุรีและกาญจนบุรี
โดยลักษณะของฝนก็จะตกหนักลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกบางพื้นที่
มีผลกระทบประมาณช่วงวันที่ สามสี่ มีนาคมนี่แหละค่ะหลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงไปนะคะ
ส่วนคลื่นนั้นก็เรียกว่ามีผลกระทบบ้างเล็กน้อยนะคะบริเวณภาคใต้ตอนบนมาระวังในการเดินเรือกันด้วยนะคะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในจังหวัดต่างตอนนี้ได้รับผลกระทบกันหลายอย่าง
อย่างเช่นหน้าแรงเนี่ยนะคะสิ่งที่ตามมาก็คือฝนแรงไม่มีน้ำในการทำการเกษตรค่ะ
อย่างเช่นพื้นที่ภาคตะวันออกผลไม้ที่ชาวบ้านที่เกษตรกรปลูกกัน
ก็มีทั้งทุเรียนมังคุดตอนนี้กำลังติดผลนะคะ
ถ้าหากว่าขาดน้ำจะเสียหายทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
จึงเริ่มเปิดปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่ภาคตะวันออก
เพื่อช่วยเหลือกเกษตรกรที่ประสบภัยแรงด้วยการเติมน้ำในอ่างค่ะ
แล้วก็บรรเทาปัญหาเรื่องหมอกควันฝุ่นละอองด้วย
โดยการขึ้นบินแต่ละครั้งนั้นจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น
ให้กับพื้นที่โดยรอบสี่จังหวัดนั่นเองนะคะ
ก็เป็นความช่วยเหลือนะคะจากทางภาครัฐกัน
ส่วนเกษตรกรเองเราก็บริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพค่ะ

ชาวบ้านที่ตำบลขุนควนอำเภอปงจังหวัดพยาว
สืบทอดอาชีพปลูกยาสูบกันทุกหลังคาเรือน
ทำกันมาตั้งแต่รุ่นโบร่ำโบราณแล้วค่ะ
โดยจะปลูกอยู่ใกล้กับลำน้ำยม
เริ่มปลูกเดือนตุลาคมเก็บใบยาเดือนธันวาคม
จากนั้นก็จะนำมาหั่นตากแดดประมาณสามแดดก็นำไปจำหน่ายได้นะคะ
โดยจะมีพ่อค้าจากทางภาคอีสานเนี่ยมารับไปถึงที่เลยค่ะ

เพราะฉะนั้นหน้าร้อนช่วงนี้แดดดีเลยทีเดียวแต่ระวังหน่อยนะคะ
ช่วงนี้อาจจะต้องงดหรือพักเพราะว่าฝนตกลงมาเป็นการที่เปลี่ยนผ่านฤดู
แล้วก็เปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศกันด้วยนะคะ
ดูแลสุขภาพให้ดีแล้วก็ดูแลสิ่งปลูกสร้างให้เรียบร้อยด้วย
ส่วนเกษตรกรในพื้นที่ไหนที่มีฝนถือว่าเป็นโอกาสดีในการกักเก็บน้ำนะคะ
ตอนนี้เหมือนฝนเทลงมาแล้วค่ะดิฉันไปก่อนแล้วกันคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ